แต่คุณคุปตนันมาอยู่ตรงนี้แล้วถามเรื่องสภาพอากาศหน่อย

ดีทั้งสองท่านเลยครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วย
เป็นไงบ้างครับทั้งสองท่าน เจอฝนกันหรือเปล่า?
พวกผมเจอแต่ร้อน เออ เจอร้อนค่ะ

เช้านี้คุณผู้ชมที่ส่งเข้ามาเจอฝนนะเชียงใหม่คุณ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นภาคเหนือนะครับบริเวณฝั่งตะวันตกเนี่ยจะเยอะหน่อยนะครับอันนี้เราเตือนมา
อันนี้เราเตือนมาตั้งแต่วันศุกร์ละครับเรื่องของฝนที่จะตกในฝนตรงหน
มีพายุหนึ่งลูกเกิดขึ้นนะครับในบริเวณอ่าวเบงกอ
อย่างที่เราได้คาดการณ์เมื่อตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ

เมื่อวันศุกร์เนี่ยเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
ที่ทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ต่างนะครับ
แล้วก็พัฒนาความรุนแรงกลายเป็นไซโครน
ถ้าเกิดสมมุติว่าอยู่ฝั่งตะวันตกของไทยเนี่ย
ทะเลฝั่งตะวันตกของไทยจะเรียกว่าไซโครน
ถ้าเกิดอยู่ทะเลฝั่งตะวันออกจะเรียกว่าไต้ฝุ่นโซนร้อนแบบนี้
นะครับอันนี้อยู่บริเวณมหาสมุทรอินเดียจึงเรียกว่าไซโคลนนะครับ
ไซโคลูกนี้เนี่ยเมื่อวานนี้เขาได้พัฒนาความเร็วลมสูงสุดแล้ว
แล้วก็มาเคลื่อนที่ประชิดบริเวณประเทศพม่าฝั่งฝั่งตะวันตก
แล้วก็กำลังเคลื่อนที่ขึ้นหลังจากนี้เนี่ยก็อ่อนกำลังลงแล้วนะครับ
แต่ว่าอ่อนกำลังกายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
แต่ยังสามารถที่จะเหนียวนำทำให้เกิดกลุ่มฝนได้อยู่ในบริเวณดังกล่าว
นะครับดังนั้นตอนนี้ใครไปพม่าในบริเวณฝั่งตะวันตกมันเดเลอย่างเงี้ย

เขาก็เลยส่งผลกระทบต่อภาคเหนือ ซึ่งอยู่ติดฝั่งตะวันตกด้วย เออเนี่ย
แม่สอดจังหวัดตากเนี่ยนะ สิ่งที่เขาส่งผลกระทบเนี่ยก็คือ
เวลาพายุเข้าหมุนเนี่ยเขาจะดูดลมมาด้วย ถูกไหมเขาดูดลมมาลมที่เข้ามาเนี่ยเป็นลมจากด้านบนนี่นะครับลมจากด้านบน ครับครับ
ลมจากด้านบนเนี่ยเป็นลมหนาว ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาแผ่ลงมาปกคลุมเมืองไทย ค่ะ
มาพร้อมกับฝนตกหนักเยอะนะครับ ช่วงวันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมา
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาลมหนาวเนี่ยเขาอ่อนกำลังถอยร่นกลับไปแล้วนะครับ
แต่ว่าพายุลูกนี้ไปดูดมาใหม่นะครับไปดูดเอาฝนจากด้านบนมาใหม่
ก็เริ่มมาปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือนะครับภาคอีสานตอนบนด้วย
นี่คือสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยคือมวลอากาศเย็นนะครับ
รอยต่อระหว่างมวลอากาศเย็นกับพื้นที่สีเขียวคือแนวฝนนะครับ
เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูการคำนวณฝนกันนะครับ
สังเกตว่าฝนเห็นไหมเรียงตัวเป็นแนวยาวนะครับ
ข้างบนเหนือฝนเนี่ยอากาศเย็นข้างล่างเหนือฝนอากาศร้อนนะครับ
ตอนนี้หลังจากคำนวณต่อไปเห็นไหมฮะ
จะค่อยเขยิบลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่

เมื่อวานนี้ตกหนักภาคเหนือไปแล้วนะครับ

ค่อยแผลลงมาปกคลุมพื้นที่ภาคเหนืออย่างต่อเนื่องนะครับ
พรุ่งนี้ยังมีอยู่นะครับอีกหนึ่งกลุ่มนะครับ

ต้องตรวจสอบแล้วก็ต้องติดตามสถานการณ์ฝน

ในพื้นที่ภาคเหนือในระยะวันสองวันนี้นะครับ

ตอนนี้เขาออกมารณรงค์เรื่องของโลกร้อนนะ
การใช้วัสดุต่างในการแบบว่า
เก็บอาหารการกิน
ตอนนี้เขามีการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่

แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นวัตถุที่ไม่ใช่เป็นขวด

ถูกต้องเป็นหยดน้ำกินอย่างนี้ได้เลย
ผลงานชิ้นนี้เนี่ยนะครับเป็นผลงานที่มีชื่อว่า
นะครับออกแบบโดย เมื่อกี้คนกินเขาก็ประหลาดใจนะโอ้โหมหัศจรรย์

ออกแบบโดยนักเรียนสาขาการออกแบบอุตสาหกรรมชาวอังกฤษ สาม คน

อาหารแนวใหม่ที่เปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอให้แปลกตาแตกต่าง

ซึ่งเจ้าถุงออฟโฮมีความยืดหยุ่นสูง
สามารถที่จะกินได้ต้นทุนในการผลิตต่ำ

ถุงนี้ทำขึ้นจากสารที่มีลักษณะ

คือเยื่อที่บรรจุน้ำไว้
นี่คือเราทานได้เลยใช่ไหม เขาเป็นเหมือนไผ่ไง
เหมือนตอนเด็กเป็นใช่ครับ

ในปากได้ เออเออดีอะ ไม่ต้องมีบรรจุภัณฑ์แล้วก็

ก็โยนให้ อ่าเชิญ ครับ ดีจังขอบขอบคุณ นะที่เอา เรื่อง ดีๆมาบอก ครับ งับอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวจะแตกใส่หน้าก่อน เดี๋ยว ไป ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศต่างประเทศก่อน
แล้วกันก่อนหน้านี้มีพายุหนึ่งลูกเหมือนกันเข้าที่ฟิลิปปินส์
ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับญี่ปุ่นเกาหลีตอนนี้
หลายคนอาจวางแผนไปท่องเที่ยวไปตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป